สังเกตว่าพื้นที่สีส้มครับคือบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับ
คือบริเวณความกดอากาศสูงมีการแผลลงมาผ่านบริเวณอีสาน
แล้วก็อ้อมมาในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยตรงนี้นะครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ภาคเหนือดังนั้นจึงทำให้หลังจากนี้ไปต้นไป
อีสานก็จะเริ่มมีอากาศเย็นนะครับและส่งผลทำให้คลื่นลมในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนั้น
มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วย
หลังจากนั้นในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยอากาศก็จะเย็นลง
ส่วนใหญ่นั้นจะเย็นลงในช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำนะครับ
ส่วนอุณหภูมิในช่วงสายอาจจะร้อนหน่อยเพราะว่าท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งครับ
อกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังก็คือสถานการณ์ฝนนะครับ
ที่จะมีการก่อตัวขึ้นแถวบริเวณอ่าวไทยตรงนี้
ซึ่งส่งผลแน่นอนต่อในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ตะวันออกกรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกัน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ติดทะเลทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในวันนี้